หมอลำนะคะบอกว่ามีผู้ชายคนนึงอะไปโวยวายอยู่หน้าเวทีหมอลำ
แล้วเขาบอกว่าวงการแสดงวงนี้วงดังด้วย
วงดังที่ชื่อคณะหมอลำระเบียบวาธศิลป์ วงใหญ่เลย
วงใหญ่เป็นข่าวตลอดเนอะวงนี้นะคะแล้วเกิดเรื่องอะไรเหรอ
ทำไมถึงวุ่นวายถึงขั้นต้องให้ผู้ชายที่อยู่หน้าเวทีตรงนี้
ให้รอปภพาตัวออกไปลองดูค่ะ
ชี้หน้ากูแล้วบอกว่ากูบอกให้ถ่ายรูปไม่ถ่ายให้กู
เป็นลูกผู้ชายไหมคะด่าผู้หญิงแบบนี้ ฮะ เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะคะ ไปแล้ว
พูดออกไมค์เลยแล้วผู้ชายคนนั้นเดินเชิญตัวไปเลยนะคะ
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินคือแพรพราวแสงทองสาวหมอลำชื่อดังค่ะ
อย่างที่บอกว่าเธออยู่คณะหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์
ไปแสดงอยู่ที่ตลาดโรงศรีค่ะในอำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเทรา
ผู้ชายคนนึงอะจริงมีเป็นกลุ่มแหละมากันเป็นกลุ่ม
อยู่หน้าเวทีแต่มีหนึ่งในนั้นตะโกน
ตะโกนบอกให้เอาโทรศัพท์มือถือของตัวเขานั่นแหละ
มาถ่ายรูปเขากับเพื่อนที่อยู่หน้าเวทีให้หน่อย
แต่หมอลำสาวรายนี้เธอก็บอกว่านี่มันถือเป็นการขัดจังหวะการแสดง
ก็เลยทำเป็นเฉยไม่ทำให้ แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนั้น
ชี้หน้าด่าเธอด้วยคำหยาบคาย
เธอเลยหยุดแสดงแล้วก็พูดออกมาอย่างที่ได้ยินนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เรียกให้รอปภมานำตัวผู้ชายคนนี้ออกไป
เพราะมันกลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่อง
แล้วคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปจริงก่อนหน้านี้เนี่ย

ปัญหากับแฟนหมอลำหน้าเวที

ลองไปดูกัน หน่อยค่ะ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะคะ ดูคนนี้ให้หน่อยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ คนนี้นะคะ มีมารยาทนิดนึงนะคะ จับมือจับได้นะคะ ห้ามดึงนะคะ ถ้าดึงแล้ว
ตกลงไปทำยังไง ถ้ามีปัญหาเบิงหมอลำบ่มีมารยาทเชิญค่ะ เจ้าภาพจ้างมาค่ะวันนี้ อย่าทำให้เสียบรรยากาศ

พยายามบอกแหละว่ามันจะมีกลุ่มคนที่ทำให้เสียบรรยากาศ

คือเวลาขึ้นเวทีเนี่ยทุกครั้งเลยต้องบอกว่า
เธอเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาสะสวยด้วย
แล้วก็คณะหมอลำเป็นคณะที่ชื่อดังมาก

แฟนมาหน้าเวทีแฟนน่ารักเยอะแหละ

ใกล้ชิดศิลปินใกล้ชิดไปหน่อย

พอเกิดอะไรขึ้นก็จะพูดออกมาเห็นเดี๋ยวนั้น

ก็เพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวเธอเองด้วยนะคะ
แน่นอนว่าเรื่องป่วนหน้าเวทีหมอลำแบบนี้เนี่ย

เพราะว่ายังมีแฟนที่มาดูหมอลำ
บางคนเขาก็อยู่ในอาการมืนเมาก็มีเหมือนกัน

ทางวงก็อยากจะให้ทุกคนไปดูหมอลำกันด้วย

ด้วยความรักความชอบแล้วก็มีมารยาท
ก็สนุกไปให้เขาแสดงไปเราก็ของเราไปนะ